ดูอีกหนึ่งข่าวค่ะคือเราอาจจะเห็นพาดหัวว่า
ตำรวจต่อยประชาชนแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนี้
แล้วเดี๋ยวฟังข่าวนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันก็มีหลายด้านหลายมุม

มันเป็นอุบัติเหตุผมชนเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดแล้วก็จบเคลียร์กันแล้วคือจบ เอาเนี่ยเข้าใจไหม
ผมเข้าใจผมชนเพราะตำรวจแต่คุยเสร็จแล้วปุ๊บคือ
จบผมก็เจ็บตำรวจก็เจ็บ ที่ที่ว่าทำอย่างเงี้ยยังยังไม่จบไง เอ้าแล้วเขา

คือว่าเขาต่อยมึงเรื่องอะไร เออที่ว่า

เรื่องอะไร เออ พี่เติมเงิน
ต่อยผมเรื่องอะไรอะ ต่อยผมเรื่องอะไรอะ อะถ้าต่อยผมเรื่องอะไร พี่คนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ต่อยเรามีแต่พี่คน เออผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะครับก็ถามว่าพี่เขาต่อยผมเรื่องอะไร เอ้ามีการต่อยอะไรให้ผมพอเลยบ้าเปล่าต่อยผมแล้วต่อยผมพอผมก็ไม่รู้จักอยู่มาต่อยผม เอางี้วะให้ผมต่อยคืนแล้วพอมาละเออ ก็บอกพอได้แล้ว

ผู้ชายคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยอารมณ์ขึ้นเหลือเกิน

ต้องบอกก่อนผู้ชายที่เสียงดังดูแบบโวยวายเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นชาวกาญจนบุรี

เพราะมีคนแบบนี้แหละสังคมเลยแย่
แฮชแท็กสันดาลโจรในคราบตำรวจ
ในคลิปนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าผู้ชายที่เขาอารมณ์ขึ้น
เขาเดินเข้าไปถามผู้ชายเสื้อสีกรมท่า
ว่าเป็นใครมาต่อยเขาทำไม
จนรู้ว่าผู้ชายคนนั้นคือตำรวจเสื้อสีกรมท่านะ

บอกว่ามันมาจากเรื่องเก่าอะ
มันมาจากการที่หนุ่มกาญจนบุรีคนนี้
เขาเคยขับรถไปชนพ่อของตำรวจนายหนึ่ง

ครับคือหนุ่มกาญจนบุรีคนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะ

เขาไปหาเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ก่อนจะไปเจอกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คนกลุ่มนี้เคยมีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้ว
เพราะเขาเคยมีคดีกับพ่อตำรวจนายหนึ่ง
ที่อยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้ เมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอเขา ใช่ค่ะ
ก็ตรงเข้ามาล็อกคอเลยแล้วบอกให้ไปนั่งไกล
ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลยมีขู่ด้วย
แล้วก็เมื่อตนเองเดินออกจากสารบันเทิง
อีกฝ่ายก็ยังเดินตามมาหาเรื่อง
และมีกลุ่มเพื่อนเดินตามมาหาเรื่องเขาด้วย
พร้อมกับโชว์อาวุธปืนและเดินเข้ามาที่เขาเลย
ระหว่างนั้นไอ้พี่คนใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ย

ตัวผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันไม่เคยคุยกันมาก่อน
ปรากฏว่าชายเสื้อน้ำเงินเดินมาชกต่อยเขาทันทีเลย
ตัวเขาเลยก็เลยเรียกร้องขอความเป็นธรรมบอกเป็นกลุ่มตำรวจ

ทีนี้ตำรวจที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าอะงั้นก็ไปแจ้งความไปดำเนินคดีตามกฎหมายละกัน
อย่าเหมารวมอะไรอย่างนี้นะครับ
ฝั่งทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้
จากทางสิบตำรวจโทชนะทิพย์สอดศรี
ซึ่งเป็นผบหมู่งานปราบปรามสพเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจโทชนะทิพย์เป็นลูกของนายตำรวจ
คู่กรณีของหนุ่มกาญจนบุรีที่โพสต์คลิปนี่แหละค่ะ
โดยสิบตำรวจโทชนะทิพย์ยืนยันนะ
บอกแบบนี้ผมไม่ได้ต่อยเขา
วันที่เกิดเหตุเนี่ยผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่

แล้วนั่งข้างกับโต๊ะของหนุ่มกาญจนบุรีคนนี้

หนุ่มกาญจนบุรีเนี่ยมีการแสดงอาการเป็นอาการยั่วยุ

บอกว่าให้สิบตำรวจโทชนะทิพย์กลับไปก่อน

แต่กลายเป็นว่าหนุ่มกาญจนบุรี
เขาก็ไปเรียกพักพวกมาอีก สามสี่ คนที่โต๊ะมาท้าทายกัน
แล้วก็เรียกสิบตำรวจโทชนะทิพย์ออกไป
เพื่อนตำรวจเองก็บอกเฮ้ยอย่าไปไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากให้มีปัญหา
ตอนนั้นเป็นการห้ามกัน
มันก็อาจจะมีจังหวะที่แบบดึงไงคุณ
ดึงยื้อยุดแต่ยืนยันนะว่าไม่มีการต่อย

เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ไม่ต้องอ้างคำว่าตำรวจทำร้ายประชาชน
เพราะคำคำนี้ทำให้ตำรวจจำนวนมาก
ตำรวจที่เป็นน้ำดีเขาเสียหาย
ผมก็ไปเที่ยวพักผ่อนตามปกติของผม

เขายืนยันแบบนั้นใช่ไหมแต่คำว่าชกหรือไม่ชก
เพราะว่าตัวหนุ่มกาญจนบุรีเขาก็ยืนยันว่าถูกชก

อาจจะไปเป็นการยื้อยุดฉุดกระชากัน
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤทจรูน
ผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรี
ก็เลยสั่งให้ตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ในเจ็ดวัน

ย้ายสิบตำรวจโทชนะทิพย์คนใส่เสื้อสีกรมท่าในคลิปนี้นะคะ
ให้ไปช่วยงานที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรกาญจนบุรี

เดี๋ยวรอความคืบหน้าเรื่องนี้ผลออกมาเป็นยังไง
เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ